ในที่สุดกรรมก็ตามทันนะคะจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมที่เรานำเสนอข่าวอะค่ะ
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งไปขโมยรองเท้าสตัสของนักฟุตบอลเยาวชนที่โรงเรียนคอนสวรรค์

ที่ชัยนาฏนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าล่าสุดจับได้แล้วนะคะไปรวบตัวได้ที่สระบุรีและประวัติไม่ธรรมดา
โอ้โหก่อเหตุลักขโมยซ้ำซ้อนมากคุณผู้ชม

ทีนี้โฟกัสไปที่เสื้อที่เขาใส่นะคะ
เสื้อที่เขาใส่เห็นไหมคะสีชมพูน่ะ
นั่นก็คือเสื้อของน้องโรงเรียนคอนสวรรค์เหมือนกัน
ที่ขโมยไปอะนะ ที่ขโมยไปอะค่ะ
แล้วนี่ค่ะนั่งก้มหน้าก้มตาแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะตำรวจสพพระพุทธบาทที่สระบุรี
รวบตัวได้ทันควันแบบนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าสุพศศรีเลื่อมโสอายุสี่สิบสามปีนี่ค่ะ
เข้าไปก่อเหตุตอนนั้นที่ไปขโมยรองเท้าสตั๊ดน้องเนี่ย
ก็คือ ยี่สิบสี่ มกราคม
มันมีกล้องวงจรปิดกล้องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจับภาพตอนที่เขาขับรถนี่นี่
ขับรถไปจอดแล้วก็เดินลงจากรถแล้วก็ไปเอากระเป๋าเป้มาจากรถคันนั้น
แล้วก็เห็นไหมคะขึ้นรถหลบหนีไป
รถที่เขาขึ้นแล้วก็ขับหลบหนีไปอันนั้นก็ขโมยมาเหมือนกัน
ถึงบอกว่าขโมยซ้ำขโมยซ้อนมากเลย
ไปขโมยรถคันนี้มาจากสิงห์บุรี แล้วสุดท้ายไปจอดทิ้งไว้บขสขอนแก่น
แต่เหตุการณ์ที่ไปก่อเหตุขโมยเนี่ยคือที่ชัยนาธนะคะ
โอ้โห กลายเป็นว่านี่ค่ะสุดท้ายตำรวจตามรวบตัวได้แล้วนะคะ
ถามว่านี่นี่คันนี้นี่ขับออกมาแล้วนะคะ
แล้วพอขับออกมาปุ๊บไปจอดรถทิ้งไว้แล้วไปไหนต่อ
ไม่ได้กลัวความผิดใดเลยนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
รถที่จอดทิ้งไว้ค่ะเพราะว่านายสุพศคนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมก่อนที่ตำรวจเขาจะไปรวบตัวได้
ที่โรงแรมในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
สุพศเล่าบอกว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือตอนนั้นเนี่ยผมไปก่อเหตุ
สุโขทัยในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลก
แล้วตั้งใจว่าจะใช้มอเตอร์ไซคันนี้
ขี่หลบหนีเตรียมที่จะกลับบ้านเกิดภาคอีสาน
แต่มาหยุดแวะพักที่อำเภอพระพุทธบาท
อะไรรู้ไหมคะน้ำมันรถหมด ไปต่อไม่ได้ก็เลยไปเช่าโรงแรมเนี่ยนอนทีนี้ตำรวจเขาก็ขยายผลจากรถมอเตอร์ไซคันนี้แหละ
ที่นายสุพธขโมยไปปรากฏว่าไปรวบตัวได้ค่ะ
ที่โรงแรมที่ในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทนะคะ
เจ้าตัวยอมรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริง
รองเท้าสตั๊ดเนี่ยนะผมขายไม่ได้
ถ้าขายได้ผมขายไปนานแล้ว

แล้วก็อยากจะฝากขอโทษน้องด้วยนะคะ
ก็ไม่ไม่ได้ตั้งใจแล้วเพราะว่าเราไม่เห็นว่ามันเป็นอะไร

ก็ไม่ใหญ่กระเป๋าเป้ธรรมดา

ก็วันนั้นแหละก็รู้ว่ามีข่าว
ก็เลย ทิ้งของไว้แล้วก็ หนีออกจากขอนแก่น

ก็ขอโทษอะมันขาย

ก็เลยทิ้งไว้ทั้งรถทั้งของใช่.
รองเท้าสตั๊ดถ้าขายได้ผมก็ขายไปแล้ว

แล้วพี่เบิร์ตไปดูประวัตินะ ทานโทษค่ะ
คดีลักรถยนต์รถจักรยานยนต์ลักทรัพย์

ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะ

มาก่อเหตุก็ขโมยซ้ำซ้อนเหลือเกิน